ที่อุดรธานีครับว่ากันด้วยเรื่องราวของคนที่เขาเป็นเศรษฐีหน้าใหม่กันหน่อยครับ
รางวัลที่หนึ่งโดนเต็มสิบสองล้าน
คือถูก สิบสอง ล้านเนี่ยก่อนหน้านั้นเขาเคยพูดหยอกว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวจะเลิกกับเมีย
แต่พอถูกจริงปั๊บเนี่ยเขาขอบอกเลยนะฮะ
รักเมียจนวันตายเพราะไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข
ไม่มีวันทิ้งเมียเขาโชว์หวานออกสื่อด้วย
เหรอ คุณขวัญคุณผู้ชมลองดูครับ
ทุกทั้งในเวลาป่วยและเวลาสบาย
จะยกย่องให้เกียรติคุณจนกว่าชีวิตจะหาไม่

ให้คำมั่นสัญญาครับบรรยากาศหวานชื่น

โอ้โหหอมฟอดใหญ่ครับ โอ้โห
นี่ฮะ คุณขวัญอย่าอิจฉานะ
อ่าค่ะตาร้อนมากนะเวลานี้
อยู่กินกันมา สามสิบ กว่าปีแล้วครับ

คือผัวเมียคู่นี้เขาเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ที่อุดร
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบสิบสองล้านนะครับ

แล้วฝ่ายชายเขาลั่นวาจาเลย
จะขอรักเมียจนวันตาย
ไม่มีวันทอดทิ้งเมียอย่างแน่นอน

ไปที่บ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านถิ่นหมู่ที่ห้า
ในพื้นที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ก็ไปเจอกับนายประภาษณ์แล้วก็นางยุพินศรีดาคุณ

คุณประภาษณ์อายุห้าสิบเอ็ดปีบอกว่ามีอาชีพรับจ้างตัดไม้

และครอบครัวนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก
ปกติแล้วไม่ชอบซื้อลอตเตอรี่ไม่เล่นหวยด้วย
แต่งวดล่าสุดสิบหกธันวาที่ผ่านมายอมซื้อเพราะอะไร
ไปขึ้นเงินที่ธนาคารในห้างแห่งหนึ่ง
เป็นเงินที่ได้มาจากน้องผู้หญิงในหมู่บ้าน
ซึ่งน้องเขาไปมีครอบครัวที่ฝรั่งเศส

เพื่อจะเอาเงินไปสร้างธาตุเก็บกระดูก
ไว้บนหลุมศพของแม่น้องเขา
แม่ไปเข้าฝันน้องไกลถึงฝรั่งเศส
บอกว่าหนาวไม่มีบ้านแล้วก็หิว

แล้วก็เอาขนมจีนน้ำยาไปเส้นไหว้ให้ด้วย
โอนเงินมาให้มีเลขแปดหลักเป็นรหัสครับ

กว่าจะขึ้นเงินได้หลังมันก็มีอุปสรรคเหมือนกันนะนะ
จำได้ว่ามันมีเลขสามตัวท้ายศูนย์เก้าสามเออคุ้น
จะขึ้นเงินแต่ละครั้งมันยากเย็นหลัง

เลยเอาไอ้เลขนี้ที่มันยากเย็นซะเหลือเกินไปลองเสี่ยงดวงดูแล้วกัน
ตัวเองอยากซื้อแต่คนที่จ่ายเงินคือฝ่ายหญิงครับ
ภรรยาสุดที่รักครับจ่ายเงินไปสองใบสองร้อยบาท

ก่อนที่หวยจะออกยังพูดเล่นว่า
ถ้าฉันถูกรางวัลที่หนึ่งฉันแยกกับเธออยู่นะจ๊ะเมียจ๋า

เขายืนยันที่พูดนั้นแซวเล่นเฉย

ไม่มีวันทอดทิ้งเมียเพราะอยู่กันมาสามสิบปี

เดี๋ยววันจันนี้จะไปขึ้นเงินที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำนะครับ

เป็นเงินที่พระเจ้าอวยพรและเมตตากับครอบครัวเพราะเขานับถือคริสต์ด้วย

จะเอาเงินไปปลดหนี้สร้างบ้านใหม่
แบ่งเงินให้ลูกสามคนเป็นทุนสร้างอนาคต
แล้วจะทำบุญทำทานให้กับคนยากไร้ต่อไป
เพราะเขาเคยจนและเคยเดือดร้อนมาก่อน

บุญต่อบุญครับอนุโมทนาสาธุ

อยากให้เป็นตัวอย่างกับคู่อื่นด้วยนะคะ